ไปดูเรื่องราวหลอนกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ
เขาบอกว่ามีทั้งเรื่องของประตูมันเปิดเอง

รวบรวมความหลอนให้ดูยามเช้าแบบนี้ฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวหลอน
ชวนขนหัวลุกกันสักกันหน่อย
แต่ละเรื่องเนี่ยจะร้อนขนาดไหน

หลอนเรื่องแรกเป็นคลิปสุดหลอน
ประตูเปิดเองจะชวนหลอนและน่าขนลุกขนาดไหน
ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ปลดล็อกเรียบร้อย ขนลุก
ถ้าเจอแบบนี้คือหลอนเหมือนกันนะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพสุดหลอน

กล้องจับภาพประตูเปิดเอง
ในขณะที่มีกุญแจคล้องอยู่
ทำเอารอปภที่ดูแลความปลอดภัยอยู่บริ
นั้นถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกและขนลุกไปตามตามกัน
ซึ่งทางเจ้าของคลิปยังบอกอีกด้วยว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านี้
มีลูกน้องที่ทำงานที่นี่เนี่ยเสียชีวิตหรือเขาอาจจะมาทักทาย
ไปดูความคิดเห็นของชาวเน็ตกันบ้าง บางคนเนี่ยบอกว่า
เห็นคนยืนอยู่ขวามือใส่เสื้อสีขาวค่ะส่วนบางคนก็บอกว่า
เฮ้ยผมเห็นคนยืนอยู่ขวามือใครหรือไม่ก็พี่รปภ.คงจะงง
มันเปิดได้ไงใครเปิดนาทีนั้นเนี่ยขนลุกแน่นอน
ก็ต่างคนต่างความคิดนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ส่วนเรื่องนี้จะชวนคุณผู้ชมไปดูภาพถ่ายปริศนานี้กันหน่อย
ซึ่งคนที่ถ่ายได้เขาบอกว่าถ่ายติดที่บริเวณทางโค้งที่มีผู้เสียชีวิตหลาย
โอ้โห อะไรจะชัดเหมือนหน้าคนขนาดนี้
เหมือนหน้าเด็กผู้หญิงเลยทีเดียวครับ
โดยภาพนี้คุณสงกรานบุตรดา
เป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวในตำบลศรีมหาโพธิ
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นผู้ถ่ายภาพนี้ได้
เขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังว่า
เห็นผู้ใหญ่บ้านทำการตัดยาก
ก็เลยซื้อน้ำไปให้ผู้ใหญ่บ้านกิน
แล้วก็ถ่ายรูปผู้ใหญ่หลายรูป
ก็เห็นรูปเป็นเส้นตัดหน้า

แต่ก็ยังเห็นเป็นเส้นเหมือนเดิม

เพื่อจะส่งไลน์ให้ผู้ใหญ่บ้าน

เป็นต้องตกใจสุดขีดเลยล่ะครับ
เพราะว่ามีภาพของใบหน้าผู้หญิงขึ้นมาหนึ่งภาพ
จึงได้นำไปให้ผู้ใหญ่บ้านดู
พอผู้ใหญ่บ้านเห็นก็ตกใจเหมือนกัน

เป็นภาพถ่ายติดวิญญาณของผู้ที่เคยเสียชีวิตตรงโค้งนี้มาก่อน
ซึ่งโค้งดังกล่าวมีฉายาว่าโค้งยายบู
เพราะยายบูเคยตกรถเสียชีวิตอยู่โค้งนี้
ซึ่งบริเวณทางโค้งนี้มีอุบัติเหตุประมาณ สามถึงสี่ ราย
รวมทั้งมีเด็กอายุ สามถึงสี่ ขวบด้วยล่ะครับ
ล่าสุดคุณสงกรานก็ได้ลบภาพสุดหลอนออกจากโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ากลัวสุดขีดนั่นเองล่ะครับ

ถ้าถ่ายแล้วเจออย่างนี้ผมว่าแค่ลบมือถือไม่พอแล้วมั้ง

เครื่องเลยครับเปลี่ยนมือถือเลยเถอะครับ

เออกลัวเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ